ท่านผู้ชมครับเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยยี่สิบสองพฤษภาคมนะฮะคือถ้าดูจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ สี่ล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ห้าสิบเขตเนี่ยแต่ถ้าแยกเป็นสิบเจ็ดเขต

ขนมามา drop หรือไอกระบวนการขยะสดอะขยะเปียกขยะสดเนี่ยเขาบอกมันจะไม่เหม็นแบบนี้
แล้วพี่เดินเข้าไปเหมือน แต่มันจะไม่ลอยมา อ่าใช่ มันจะไม่

อ่าหนึ่งในเรื่องของนโยบายของผู้สมัครผู้ว่ากรทม
มีเรื่องขยะนี่แหละใช่ไหมรถติดน้ำท่วมอะไรพวก
ผู้สมัครผู้ว่ากอทมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับนี่ฮะ
แล้วก็คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ด้วยนะครับ
เป็นประธานพักนะฮะไทยสร้างไทยวันนี้ไปกับผู้สมัครสอกรด้วยนะ
สายไหมเขตบางเขน จัดเสวนาเปิดนโยบายสภาชุมชน
มีผู้นำชุมชนประชาชนเขตบางเขนแล้วก็สายไหมมาร่วมรับฟังกันด้วย
นะครับ คือทางนาวากาตรีสิทธาเนี่ยบอกว่าถ้าได้เป็นผู้ว่ากอทมนะ
จะขอเป็นผู้ว่ากอทมคนแรกที่จะกระจายอำนาจในการจัดการ
งบประมาณของกรุงเทพให้กับคนกรุงเทพผ่านสภาชุมชน
เพื่อแก้ไขปัญหาให้ตรงกับความต้องการของประชาชนในแต่ละหมู่บ้าน
แล้วจะให้อำนาจประชาชนในการตรวจสอบงบประมาณแล้วก็การทำงานของกรทม
ด้วยระบบบล็อกเชนด้วยเป็นระบบบันทึกทุกรายละเอียด
ข้อเสนอข้อร้องเรียนต่างเก็บเป็นห่วงโซ่บล็อกเชนเอาไว้
เพื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็ประเมินการทำงานของเจ้าหน้าที่
ของพื้นที่เขตต่างห้าสิบเขตของกรุงเทพ
ก็เดี๋ยวติดตามกับเราต่อไปกันแล้วกันนะฮะจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งนั่นแหละนะครับ